คือก็เสียใจที่มีข่าวอย่างนี้ออกไปแล้ว

ผมก็บอกบอกเขาตรงๆว่า
มันไม่มีอะไรจริงๆข่าวไม่ได้ ใช่ กับวุ้นเส้นใช่ไหม

จริงเลย นะครับ จริงจริงๆน้อง

แต่ว่า เขาเชื่อมากน้อยแค่ไหนนี่ผมไม่ทราบ
แต่ว่าผมก็รู้สึกแย่เพราะว่าคนเราคบกันมาตั้งนาน

เป็นใครก็ต้องรู้สึกเสีย
แต่ว่าก็ผมว่า อีกหน่อยเขาคงรู้อะครับเพราะว่าถ้าถ้าโหถ้า
ถ้ามีอะไรกันจริงๆก็มันมันคงมันปิดไม่ได้หรอกครับ
เรื่องพวกนี้ก็เวลาคงช่วย
คนสองคนเลยครับไม่ได้มีไม่ได้มีอะไรมายุ่งก็คือคือนิสัยของทั้งสองคนนะทั้งผมด้วยทั้งเขา
คือเป็นคนดื้อกันทั้งคู่ก็ จริงๆแล้วก็ก็ก็เสียใจเหมือนกันเพราะว่าจริงๆก็คบกันมาตั้งนานก็นึก
ต่างคนก็ต่างพยายามเปลี่ยนนะครับสุดท้ายก็เปลี่ยนกันไม่ได้ก็
ก็ก็เป็นพี่น้องกันตอนแรกก็ จบกันด้วยดีจน เกิดเรื่องเนี่ย ก็เลย คือตอนนี้มีความสงสัย

แต่ไรแล้วจริงๆก็ ผมว่าทุกคู่คงมีปัญหาที่ที่ที่
หลาย ๆ ท่านมองไม่เห็นเวลาเวลา
ไปข้างนอกบางทีก็ทุกอย่างดูดีอย่างเงี้ย
แต่ว่าแต่ว่าเวลาอยู่กันสองคนก็

ผมว่ามันก็ไม่ใช่แค่แค่คู่ผมคู่เดียวหรอก
กับน้ำชายังได้คุยกันอยู่ไหมครับ

เห็นว่าน้องก็น้ำหนักลดเพราะว่าข่าวคราวด้วย
ทำไมผมขึ้นอย่างเดียวเลย เราเรารู้จักกับวุ้นเส้นสนิทกันมากน้อยแค่ไหนอะคะ เออ
พี่น้องครับเขาเขาเป็นรุ่นพี่ผมด้วยซ้ำ

รุ่นน้องที่มหาลัยหรือหรืออะไรยังไงคะ อะไรนะครับอ๋อ

ก็กลุ่มเพื่อนๆ ครับผมก็คือกลุ่มเดียวกันอยู่แล้ว อืม
ส่วนมากก็แบบก็ไปเที่ยวกับเพื่อนแล้ว

บางทีก็วิ่งแต่ไม่เคยแบบนัดเจอกันไปไหน
แบบอะไรอย่างเงี้ย ไม่ไม่เคย
ยังพอมีข่าวได้คุยกับวุ้นไหมครับ